อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา จะเป็นผู้ดูแลความเรียบร้อยในพิธีทำบุญกลางบ้าน
โดยนอกจากการจัดตั้งประรำพิธีแล้วอาหารที่นำมาใช้เลี้ยงพระสงฆ์นั้นก็ช่วยกันทำ
หรือแต่ละบ้านจะทำแล้วนำมาร่วมในพิธี
และที่แต่ละบ้านจะขาดไม่ได้คือเตรียมน้ำใส่ภาชนะมาเข้าพิธี
ซึ่งเป็นเสมือนน้ำมนต์นำกลับไปใช้ประพรมที่บ้านได้
รวมถึงกองทรายที่เมื่อผ่านพิธีแล้วจะนำกลับไปโรยรอบบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย